คุณผู้ชมคะคณะองคมนตรีชุดใหม่ทั้ง สิบเอ็ด ท่านมีอดีตนายทหาร สาม ท่านที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นครั้งแรกนะคะ
เรามาทำความรู้จักกับทั้งสามท่านนี้ค่ะ
เริ่มจากพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และเป็นที่ปรึกษาและเลขานุการคณะที่ปรึกษาคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งก่อนหน้านี้ยังเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในรัฐบาลชุดนี้ด้วยค่ะ
เริ่มต้นชีวิตราชการครั้งแรกที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
ก่อนจะได้เป็นผู้บังคับการกรมในเวลาต่อมา ได้รับการเลื่อนขั้นมาจนดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการทหารบกในปี สองพัน
ตำแหน่งสุดท้ายในชีวิตราชการคือรองผู้บัญชาการทหารบกในปี สองพัน
พลเอกธีรชัยนาควานิชปัจจุบันดำรงตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษ ตุลาการศาลทหารสูงสุด และสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และเป็นนายทหารพิเศษ ประจำหน่วยทหารรักษาพระองค์กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ และเป็นประธานสโมสรฟุตบอลอาร์มี่ยูไนเต็ด
เคยดำรงตำแหน่งสำคัญมาแล้วนะคะ ทั้งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และดำรงตำแหน่งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สามสิบ
คนที่สามค่ะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และเป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และดำรงตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน
เส้นทางในชีวิตราชการทหารเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และดำรงตำแหน่งสุดท้ายเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ในช่วงเย็นที่ผ่านมาทั้งพลเอกไพบูลย์และพลเอกดาพงศ์ได้เดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่ออำลา
โดยพลเอกไพบูลย์ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่ามั่นใจว่านายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งบุคคลมาสานต่องานที่ทำค้างไว้ได้เป็นอย่างดี
ขณะนี้มอบหมายงานทั้งหมดไว้แล้วพร้อมขอบคุณสื่อมวลชนที่อยู่เคียงข้างมาจนถึงวันนี้
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
จากนี้ไปจะปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่ นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณา
แต่ในส่วนงานของความมั่นคงยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ